มาถึงอีกหนึ่งข่าวที่เชื่อว่าหลายคนก็ตามค่ะ
กรณีของน้องตาสาหรือว่าน้องสันซาน

ว่าตอนนี้น้องอาการดีขึ้นหรือยังร่าเริงขึ้นหรือยัง
นี่เป็นภาพบรรยากาศถือว่าเป็นนาทีประวัติศาสตร์

แล้วเอาจริงดูกี่ทีก็รู้สึกใจฟูทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
สามารถช่วยเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือนขึ้นมาได้สำเร็จ
ทีนี้พอเอาขึ้นมาเนี่ยน้องก็ต้องไปที่โรงพยาบาลพบพระที่จังหวัดตาก
วันนี้นักข่าวของเราก็เลยขออนุญาตตามไปดูอาการหน่อยนะคะ
ที่หน้าหอพักผู้ป่วยหญิงเลย
ขอดูภาพที่เราไปพูดคุยค่ะนี่ที่โรงพยาบาลพบพระนะคะ
เราก็ได้คุยกับคุณพ่อกับคุณแม่
คุณพ่อเนโชกับคุณแม่ลงตันเทเนี่ยนะคะ
แม่ก็บอกว่าอ๋อตอนที่เราไปพูดคุยนะ
คือด้วยความที่อาจจะพูดภาษาไทยไม่ได้
ก็จะต้องมีล่ามค่ะคอยแปลภาษาให้
พ่อกับแม่บอกเมื่อคืนนะดีใจมากเลย
ได้นอนกับลูกสาวแล้วหายคิดถึง
แล้วลูกก็นอนหลับนอนดีไม่ได้มีอาการภาวะหรือว่าตื่นตกใจ
แต่อาจจะอ่อนเพลียบ้างเพราะว่าน้องก็อยู่ในที่แคบมา
อยู่กันแบบจะสิบเก้าชั่วโมงอาจจะทำให้น้องไม่ค่อยพูด
เช้าวันนี้ เริ่มพูดแล้วค่ะน้องก็ร่าเริงมากขึ้น
ขอบคุณคนไทยทุกคนเลยขอบคุณหมอพยาบาล
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือแล้วก็ดูแลลูกสาวอย่างดีนะคะ
เขาบอกว่าน้องเมื่อคืนพูด

เขาบอกว่าน้องเมื่อคืนพูดแต่ว่าไม่ค่อยพูดเยอะน่าจะแบบว่าเหนื่อยจากการนี้ แต่ว่าพอตื่นเช้ามาน้องก็พูดค่ะปกติค่ะ အဲ့တော့ကျွန်တော
แต่ว่าน่าจะมีผู้ใหญ่มาทำให้อยู่ค่ะ

เขาบอกว่าเขาทำไม่เป็นค่ะตามพิธีแต่ว่าน่าจะมีผู้ใหญ่
นี้น้องเป็นยังไงบ้างคือตัวน้องซันซานเนี่ยก็ยังอยู่ในห้องไอซียูอยู่นะคะ
คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวขอเช็คอีกหน่อยละกันดูว่าเอ๊ะจากที่เอาน้องขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ร่างกายอะไรอีกบ้างหรือเปล่า
คือน้องก็ยังอ่อนเพลียอยู่นิดหน่อยนะคะส่วนใหญ่น้องก็จะนอนดีแล้วให้น้องได้พัก ผ่อนเยอะๆเนี่ยนะคะจะได้สดชื่น อืม
แล้วพอน้องตื่นมาเนี่ยเมื่อเช้าก็ทานข้าวเช้าไปคุณหมอบอกว่าคาดว่าอีกสักวันสองวันขอดูอาการหน่อย
ถ้าเกิดน้องอาการดีขึ้นไม่ได้มีอาการแทรกซ้อนอะไรเดี๋ยวได้กลับบ้านไปอยู่กับพ่อกับแม่ได้นะคะ ครับ